มีคดีที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อเก้ากันยายนสองห้าหกศูนย์นะฮะ

แต่เรื่องมันไม่คืบหน้าเลยมันหายเงียบ

เขารู้สึกได้เลยว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
ในการทำคดีของตำรวจในพื้นที่

มีภาพวงจรปิดวันเกิดเหตุนะครับ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตจากเหตุชนแล้วหนี

ที่บริเวณแยกเตาถ่านอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี

ทำให้มีรถพลิกคว่ำสองคันในที่เกิดเหตุ

มีกล้องอยู่หลายมุมด้วยกันนะครับ
ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตในอุบัติเหตุ
เหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยหนึ่งคน
คือนายอุกฤษบุญเป่งนะครับ

เมื่อ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
หลังเกิดเหตุภรรยาผู้ตาย
ก็ไปติดต่อสอบถามร้อยเวร
แต่คดีเนี่ยมันไม่คืบหน้าอะไรเลย

ภรรยาของผู้ตายชื่อว่านางสาวน้ำฝนศรีจันทร์นะครับ
ส่วนผู้ตายคือนายอุกฤษบุญเป่ง
กระบะคันนี้ครับหมายเลขทะเบียนผอพึ่งจอจานสองห้าหกแปดระยอง
ส่วนนี้เป็นกล้องหน้ารถของผู้ตายเขา

คือภรรยาเนี่ยต้องมาร้องขอความเป็นธรรมในวันนี้นะครับ
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมไทย

พาไปร้องขอความเป็นธรรมที่กองปราบรามนะครับ
เพราะว่าท้องที่เกิดเหตุอยู่ที่สัตหีบจังหวัดชนบุรี
นะครับ คือ ทางภรรยาของผู้ตายบอกว่า คดีนี้นะ รถเห็นชัดเจนว่าสีอะไรรถอะไรทะเบียนอะไร
แล้วก็รู้ด้วยว่าเจ้าของรถเป็นใคร
แต่ตอนเกิดเหตุตำรวจท้องที่ก็ไม่ยึดไม่อายัดรถเอาไว้
ญาติก็ไปติดตามเจ้าของรถคันก่อเหตุถึงบ้านพัก
ไปเจอรถที่มีลักษณะตรงกับภาพวงจรปิดที่จับเอาไว้ได้เลยนะ
ภายในบ้านก็มีพวกอุปกรณ์เสริมของรถที่ถอดทิ้งเอาไว้ด้วย
เหมือนพยายามที่จะตบตาอะไรพวกนี้นะถอดรถเพื่อที่จะ หลีกเลี่ยงการจับกลุ่ม
ญาติก็เลยบอกว่าอ้าวมันถือว่าเป็นหลักฐานของกลางในคดี
ไม่ใช่หรืออย่างนี้จะทำยังไง
นอกจากนี้นะครับภรรยาของผู้ตายบอกว่า
ตอนที่ไปติดตามคดีกับร้อยเวรเจ้าของคดีเนี่ย
ตำรวจบอกกับเธอว่าผู้ที่ไม่ได้จดทะเบียนไม่มีสิทธิ์ติดตามคดี
คงหมายถึงทะเบียนสมรสเขาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน
ผู้ที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสไม่มีสิทธิ์ติดตามคดี
แล้วบอกให้ไปจดทะเบียนรับรองบุตรก่อน
หรือต้องได้รับหนังสือมอบอำนาจจากมารดาของคนตายมาก่อน
ถึงจะมาตามคดีได้ นี่บอกว่าอย่างนี้
ภรรยาของผู้ตายก็ยังบอกด้วยว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วครอบครัวก็ลำบากมาก
เนื่องจากไม่สามารถเบิกค่าเสียหายแล้วก็ประกันได้
ก็รู้สึกน้อยใจเพราะเวลาไปติดตามคดีไม่มีคำตอบ
ไปสอบถามแม่ของผู้ตายก็คือแม่สามี
ก็ได้รับคำตอบเหมือนกันว่าพอไปตามคดีแล้วตำรวจก็บอกแค่ว่า
กำลังสืบสวนสอบสวนอยู่เท่านั้นบอกแค่นี้
ก็เลยต้องไปร้องขอให้พนักงานสอบสวนสพสัตหีบเนี่ย
ช่วยเร่งทำคดีให้หน่อยแต่ก็ไม่คืบหน้านะครับ
ก็เลยต้องมาร้องขอความเป็นธรรมกับกองปราบรามนะครับ
รวมทั้งขอฝากถึงคนขับรถคันต้นเหตุ
ที่ทำให้สามีเสียชีวิตได้ว่าขอให้ออกมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่า แฟนเป็นคนดูแลทุกอย่างในครอบครัวค่ะ เราก็ทำงานไม่ได้อะค่ะ ลูกเราก็ยังเล็กอยู่ค่ะ ตอนเราไปติดตาม
ไม่มีสิทธิ์ที่จะมายุ่งเรื่องคดีอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องให้แม่เขาอะมา มามอบอำนาจให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เยียวยาความรู้สึกเราบ้างก็พอค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกกับตำรวจที่ทำคดีนี้ไหม
เราก็เข้าใจค่ะว่างานเขาเยอะค่ะ
แต่ก็
ถ้าเราไม่เดือดร้อนเราคงไม่ไม่หวังพึ่งเขาอะค่ะ
เราทำเองได้เราคงทำเองอะค่ะ

คนที่มาตัดหน้าจนทำให้เกิดเหตุแบบ

วันที่เกิดเหตุก็คงตกใจอะค่ะ ก็น่าจะหายตกใจได้แล้วเนาะ มามา มาอะไรให้เราบ้างมาเยียวยามาคุยมาพูด
คุยอะไรซะบ้างก็ยังดีค่ะ

เนี่ยท่านต้องทำให้คนที่เขาเดือดร้อนเห็นอย่างเต็ม
ว่าท่านทำอย่างเต็มที่แล้ว แล้วมันมีเหตุผลอะไรใช่ค่ะ
มันถึงคืบไม่คืบแบบไหนอะไรยังไง

ก็จะมาหาว่าชอบไปร้องสื่อชอบไปร้องที่ส่วนกลาง
เพราะว่าถ้าไม่ร้องสื่อมันไม่คืบไงมันรออยู่นะ
แล้วก็ขอข้อมูลถามว่าไปถึงไหนยังไง

แล้วเดี๋ยวท้องที่ก็จะอ่าเดี๋ยวมาดูคดีให้ใหม่